และมีความคืบหน้าขึ้นเยอะเลยนะครับ

ว่าทางประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอด่าน

ไปทำอะไรบอกว่าไปแก้บนไปทำบุญที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
แต่ตอนนี้มีความคืบหน้าว่าวัตถุประสงค์ในการไปที่สำนักสงฆ์เต่าดำ
เพื่อไปสั่งให้คนที่ดูแลสำนักสงฆ์ไปฆ่าหมีขอ
ใช่ เพราะว่าข่าววันนี้มีเรื่องของคนที่ชื่อตาต้าเข้ามาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกศิวราบรังสิพรามณกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปที่สพไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีออกโรงแล้วนะฮะ
รองพบตรท่านนี้ออกโรงมาติดตามความคืบหน้าคดี
แล้วก็ได้ร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ทางรองพบตรสอบปากคำอย่างหนักหน่วง

เพราะว่าตอนนี้ก็ถูกพักออกจากงานก่อนเนี่ยนะฮะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของผู้ต้องหา

เราก็เคยนำเสนอข่าวไปบอกว่าเนี่ย
หมีขอเนี่ยที่มันเป็นอุ้งตีนหมีทั้งสี่ข้างเนี่ย
ซื้อมาจากชาวบ้านในราคาหนึ่งร้อยบาท
ผมนี่แหละเป็นคนซื้อมาจากชาวบ้านเองนะครับ

ผมซื้อมาแล้วก็ให้เอาไปเก็บไว้ที่รถ

ไปทำพวกเหมือนกับยาสมุนไพรบำรุงกำลังอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวของหมีขอผมไม่รู้
ว่าตัวหมีขออยู่ไหน
ผมได้มาแค่ขาผมซื้อมาแค่ขาสี่ท่อนนะครับ
แต่ปรากฏเมื่อวานสอบปากคำไปสอบปากคำมานะครับ
สออยรับสาภาพ
ว่าเป็นผู้ที่นำปืนของกลาง
ซึ่งเป็นปืนลูกกรดจุดสองสองติดลำกล้อง
พร้อมด้วยเครื่องเก็บเสียงซึ่งเป็นปืนของพี่ชายเขาเนี่ย
ไปให้นายตาต้าไม่มีนามสกุล
ซึ่งเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์เต่าดำ

โดยนายตาต้าออกไปกับนายจิระไม่มีนามสกุล
เป็นชาวมอนซึ่งเป็นคนงานในสำนักสงฆ์
ซึ่งจุดที่ยิงอยู่ห่างไปจากสำนักสงฆ์ประมาณสองกิโลเมตร
ทั้งตัวเขาเองคืออสออยและประหลัดแมนไม่ได้ไปด้วย
กระทั่งแล้วนายจีระและก็นายตาต้า
นำอุ้งตีนหมีขอสี่อันมาใส่ไว้ในรถของตน
แต่ชิ้นส่วนอื่นตนไม่ทราบ
ส่วนปืนที่นำเข้าไปในเขตอุทยาน
เพื่อเอาไปยิงแก้บนเท่านั้นคุณ

ตอนที่พลตำรวจเอกศีวราสอบปากคำอสออยนะครับ

ไปยิงมา เออคือ

อืมใครยิงแน่ อ่าแล้วใครไปโก ตาต้ายิงครับ
ว่าซื้อมา
ตายิงแล้วก็ผม ตาตายิงแล้วก็
มาทำก็ดีแล้วผมก็ไม่รู้
ไม่ใช่มามาปรุงอาหารที่ไหน

ก็ไอ้วีระกับไอ้ตาต้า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
ไงต่อมาทำแล้วกินกันไหมหรือยังไง

มาก็ของก็อยู่หลังหลังหลังรถ อ้าวแล้วใครเป็นคนไปเผาอะไรเอง

มันเผาขนมานี่ ผมไม่ไม่ทำ เอาแล้วมันใส่อยู่หลังรถเองได้ไง

ใส่หลังรถผม ใครใครมาใส่ของนายไปเลย ทีละครับ ไอ้ทีละมาใส่ ทีละ
คุณผู้ชมฮะอสออยเจอพลตำรวจเอกศีวราสอบปากคำไปแบบหนักหน่วง
ท้ายที่สุดเปิดปากออกมาแล้วนะครับว่าผมเข้าไปในป่าเข้าไปที่สำนักสงฆ์เต่าดำ
แล้วก็ไปวานให้นายตาต้าและนายจีระเนี่ยไปยิงเสือดำจุดยิงอยู่ห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณสองกิโลเมตร
แต่ตัวผมคืออสออยและประหลัดแมนไม่ได้ไปด้วย จากนั้นได้ซากของหมีขอมาเป็นเท้าทั้งสี่ข้าง
แต่ตัวผมก็ไม่รู้ว่าทั้งนายจีระและนายตาต้าเอาไปไหน
จากนั้นก็ต้องมีการสอบปากคำนายตาต้าสิคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าชุดสืบสพไซโยกเนี่ยเมื่อวานนะก็สอบปากคำนายตาต้า
เพราะว่านายตาต้าเขาเป็นคนดูแลในพื้นที่ตรงนั้น

ทีนี้นายตาต้ารับสารภาพแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือยิงหมีขอจริง
แต่ที่ลงมือยิงอะเพราะอะไรมีผู้ชายสองคนในกลุ่มของทางปลัดแมนเนี่ย

มาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สั่งให้ผมเนี่ยไปยิงหมีขอแล้วข่มขู่ให้ผมทำ
ถ้าเกิดผมไม่ทำเนี่ยจะโดนจับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นชาวต่างด้าว

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยยอมทำตามผู้ชายสองคนนั้นแล้วก็เขาก็เอาอาวุธปืนมาให้ด้วย
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงมาทำหน้าที่ส่องไฟ
ผู้ชายอีกคนนึงทำหน้าที่เก็บซากหมีขอ
หมายถึงสองคนฝั่งประหลัดแมนแบ่งหน้าที่กัน
ส่องไฟคนหนึ่งเก็บซากหมีขอคนหนึ่ง
เมื่อวานก็คือทางเจ้าหน้าที่เดินทางไปที่ทางสำนักสงฆ์นะคุณ

ป่าเข้าไปก็ไปตรวจสอบพวกปลอกกระสุนปืนที่พบอยู่กลางทางอีก
แล้วก็นี่แหละครับไปถึงสำนักสงฆ์เพื่อที่จะไปหานายตาต้า

ที่สุดนายตาต้าก็ยอมปริปากแบบที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จากการลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าจุดที่หมีขอถูกยิงมันน่าจะอยู่บนต้นไส
อยู่ห่างจากที่ตั้งแคมป์ของกลุ่มผู้ต้องหาประมาณสักสามร้อยเมตร
ห่างจากทางเข้าสู่วัดประมาณ ยี่สิบ เมตร
ซึ่งที่ต้นไสเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสูงประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร
แล้วก็ปรากฏว่าลูกไซมันกำลังสุกเลยไงคะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าหมีขอน่าจะมากินลูกไซ
แล้วกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยเอาจังหวะตรงนี้แหละ
หมีขอนำซากมาชำแหละที่ริมลำห้วยข้างที่พัก
หลังจากนั้นก็นำเนื้อหมีขอไปปรุงทำอาหาร
จึงมีการบันทึกหลักฐานทุกอย่างเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไปประกอบสำนวนทำคดีเพิ่มเติมนะคะ
ใช่นะครับกรณีการปริปากออกมาของนายตาต้านะครับ
ถึงขั้นตอนในการยิงที่มีเจ้าหน้าที่สองคน
ในกลุ่มของประหลัดแมนไปคอยคุมการยิงอยู่ด้วย
ทำหน้าที่ในการส่องไฟด้วย
อีกคนทำหน้าที่ในการเก็บซากหมีขอด้วยเนี่ย

เพราะตำรวจจะต้องใช้คำสารภาพจากนายตาต้าเนี่ย
ไปสืบต่อว่าในสิบเอ็ดคนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ใครเอาตัวของหมีขอไปไหนเข้าใจไหมฮะ
ซากหมีขอตอนนี้ได้มาแต่ขาทั้งสี่ข้าง
แต่ตัวมันไปไหนนะครับ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีอีกคนที่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ
อีกคนที่น่าจะเกี่ยวข้องเป็นลุงของประหลัดแมน
เพราะว่าทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกนะครับ
ก็คือหัวหน้าพนัชกรโพธิบัณฑิต
บอกว่ามีบุคคลที่เป็นผู้ต้องสงสัยกระทำผิด
ร่วมกับประหลัดและพวกอีกหนึ่งคน
ก็เลยมอบหมายให้ทางผู้ช่วยหัวหน้าอุทยาน
เข้าร้องทุกข์กับทางตำรวจสพไซโยกเจ้าของคดีเพิ่มเติม
รวมถือว่าคนคนนี้เป็นผู้ต้องหาคนที่สิบสอง
โดยผู้ต้องหาลายล่าสุดนี้เชื่อว่าน่าจะมีส่วนร่วมกระทำผิดในคดี
แต่หายตัวไประหว่างการจับกลุ่ม
โดยอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนหลบหนี

ทราบชื่อก็คือนายสมเกียจเพ็งนาเรนนะครับ

และมีศักดิ์เป็นลุงของนายวัชระชัยสมีรักษ
ประหลัดแมนที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามนายสมเกียจเพ็งนาเรน
ลุงของประหลัดแมนซึ่งเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้น
พบว่าเขาบอกว่าหลังจากรับทราบว่าถูกแจ้งดำเนินคดี

ไม่ได้ถูกควบคุมตัวในตอนนั้นแต่อย่างใด
ผมอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานจนดึก
ส่วนวันที่เดินทางเข้าไปนั้นเพื่อจะไปแก้บน
และทำบุญที่สำนักสงฆ์คือยอมรับแหละ
ว่าเดินทางไปด้วยกับกลุ่มของประหลัดแมน
แต่ผมจะไปแค่แก้บนและทำบุญที่นั่นเท่านั้นเอง
เพราะว่าหลานชายคือประหลัดแมนสอบคัดเลือกได้เป็นนายอำเภอ
และยังไม่รู้จักกลุ่มคนที่มากับออฟรถคนอื่นเลย
เพราะผมก็แค่อาศัยนั่งรถเขาเข้าไปเพื่อทำบุญเท่านั้น
สำหรับซากหมีขอที่เจ้าหน้าที่พบภายหลังนั้นผมก็ไม่ทราบ
เพราะว่าออกเดินทางไปถึงตอนเย็นก็กินข้าวเย็นแล้วก็นอน
รุ่งเช้าก็นำกับข้าวเตรียมขึ้นไปถวายพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์เท่านั้นเอง
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ ของ ลุงของประหลัดแมน คือ ปฏิเสธเลยแหละ
ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหมีขอใดทั้งสิ้นเลย
ผมยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวไว้สอบสวนต่อ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งคนที่สิบสองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พอเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสายโยก
เขาเอาพวกของกลางไปส่งมอบให้กับทางด้านหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ
นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

เพราะว่าตอนนี้ค่ะวัตถุพยานที่ส่งมอบมา
ก็มีซากอุ้งตีนหมีขอสี่ซาก มีฟันกรามล่าง เศษกระดูกขนสัตว์ป่า
พวกมีดพระมีดทำครัวหม้อทำครัวเขียงพวกนี้ค่ะ
แล้วก็ตั้งโจทย์เอาไว้เลยต้องตอบให้ได้นะสองคำถามนี้
เป็นซากสัตว์ป่าชนิดไหน มันเป็นสัตว์ป่าตามพรบสงวนและคุ้มครองปี สามสิบห้า ไหม
เป็นสัตว์ป่าตัวเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องเอาวัตถุพยานต่างมาเชื่อมโยงกัน
ก็เบ็ดเสร็จจะใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งถึงจะรู้ผลทั้งหมดนะคะ
ส่วนเมื่อวานมีคนพูดออกมาบอกว่าน่าสงสารสัตว์นะ
ไม่รู้จะไปฆ่าแกล้งมันทำไมมีอะไรให้กินตั้งเยอะแยะนะครับ
นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ได้พูดถึงกรณีประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยและอาสาสมัครถูกจับในคดีล่าหมีขอ
บอกว่าไม่เข้าใจทำไมยังมีคนประเภทนี้อยู่อีก
ตอนนี้กำลังสอบสวนและทราบว่าได้ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อสอบสวนและนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

แล้วก็พลเอกประยุทธ์บอกว่าน่าสงสารสัตว์
ไม่รู้ว่าจะฆ่าจะแกล้งมันทำไมไม่มีอะไรให้กิน
กันแล้วเหรอคือมันมีอะไรให้กินตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ
แล้วก็ตัวเองก็เป็นข้าราชการด้วยยิ่งไม่เหมาะสมใหญ่เลยนะครับ
ก็เป็นคำพูดที่ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ต้อง
ตรวจสอบแล้วก็สอบสวนในคดีนี้
ให้เข้มข้นแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
รวมถึงที่ต้องให้ความเป็นธรรมก็คือ
ให้ความเป็นธรรมกับสัตว์ป่าด้วย
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกศีวราก็ออกมายอมรับอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าคดีนี้ค่อนข้างจะยากมันไม่เหมือนคดีเสือดำ
คดีเสือดำมีซากเสือดำให้เห็นเป็นหลักฐานชัดเจน

ส่วนคดีของหมีขอยังไม่เจอตัวหมีขอเลย
ก็ขอเวลาในการทำงานกันต่ออีกสักหน่อย

เดี๋ยวเราเกาะติดข่าวนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอน